ไปดูหนุ่มอิสระกันบ้างดีกว่า
ที่บอกว่าอิสระตั้งแต่ที่แบบว่าไม่มีคง
เพราะว่าผลงานไปที่ไหนเปิดช่องไหน

สุดโดดมาเป็นพระดันนางเอกใหม่วัยสิบเก้าปีเท่านั้นเอง

ไม่นางชื่อฟ้าแล้วก็ชื่อจริงชื่อยง

แล้วก็มีบทจูบบี้ขยี้รักหนักหน่วงกันไปอีก
เจอแบบนี้แฟนตัวจริงน้องนาวจะมีงอนไหมอะ
น้องฟ้ายงเขาก็น่ารักน่าเอ็นดูอีก

เพราะว่าน้องเขาก็แบบเขาก็มาด้วยตัวเขาเองใช่ไหมฮะ
แต่ว่าก็เรื่องนี้ก็จะดีใจที่ได้ร่วมงานกับนอกจากน้องฟ้าก็มีนักแสดงแบบ
อาจารย์คนแรกของผมอาตูนะครับ
แล้วก็มีแม่คนแรกของผมอดาวอะไรอย่างนี้ครับ

ก็ต้องดูความเหมาะสมดูความเหมาะสมครับผม

เขาก็บอกว่าไม่ใช่เป็นป่าดันหรอกนะน้อง
เขาก็เข้าวงการมาด้วยความสามารถแต่หน้าตาน่ารักนะชื่อเก๋

ไม่มี เชื่อดิบันเทิงไทยรัฐไงเออนะคะ